เอาละครับช่วงนี้มาติดตามเรื่องของ

ผมดูจากสถานที่เหมือนคล้ายน่าจะเป็นจะเป็นใกล้บ้านของเสียโก้

กิจกรรมใช้กีฬาเป็นสื่อกลางแล้วกัน
ตกลงชกกันเพื่อจะหาเงินเงินช่วยน้องบิลลี่นะครับ

ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งในเม็ดเลือดระยะสุดท้าย

ก็เลยนัดแนะกันว่าไหนเรามีเรื่องกันแล้ว

แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กเนี่ย
เพื่อที่จะหาเงินบริจาคไปในตัวด้วย

ยกเดียวประมาณสองนาทีได้

กันกระแทกนะครับก็มีแฟนมายืนดูถูกต้อง

ตำรวจ น่าจะเป็นตำรวจนะ
เข้ามาบอกว่าให้แยกย้ายแล้วก็สั่งเลิกเลย

เหมือนมีตำรวจมาถ่ายคลิปด้วยนะ

หรือว่าต่อให้เป็นการโชว์หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย

ขอท้องที่นะครับสุดท้ายก็เลิกรากันไป
ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อเนื่องจากนั้นนะครับ

ระหว่างการรักษาไปเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
ทำให้การชกครั้งใหม่ยังไม่เกิดขึ้น

เราไม่ทราบตัวเลขว่าได้กันเท่าไหร่ยังไงนะครับ